สามารถคว้ามาได้หกเหรียญทองด้วยกันค่ะ
โดยอีกหนึ่งประเภทกีฬาที่คนไทยหลายๆคนสนใจนะคะก็คือการขึ้นชกของสองนักมวยไทยที่เป็นความหวังเหรียญทองนะคะ
นั่นก็คือชัดชัยเดชาบุตรพรมแล้วก็วุฒิชัยมาสุขซึ่งทั้งสองคนค่ะก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ
สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ค่ะ
มวยสากลเมื่อวานนี้นะคะมีนักกีฬาไทยลงแข่งขันสี่คนค่ะ
ไฮไลท์อยู่ที่รุ่นแบนตัมเวท ห้าสิบหก กิโลกรัมชายนะคะ
ชัดชัยเดชาบุตรดีค่ะเจ้าของแชมป์เก่าพบกับเอียนคลาร์กบอลติต้านักชกเจ้าถิ่นค่ะ
สถิติก่อนหน้านี้นะคะที่เคยเจอกันเป็นชัดชัยเดชาชนะไปสองครั้งแล้วก็แพ้หนึ่งครั้ง
แต่ว่าในไฟล์นี้ค่ะเป็นชัดชัยเดชาที่ดักต่อยได้เหนือกว่า
เอาชนะคะแนนแบบเอกฉันนะคะขาดร้อยห้าต่อศูนย์เสียงผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
ได้สำเร็จไปพบกับนักชกจากเวียดนามค่ะ
ต่อกันที่รุ่นหกสิบเก้ากิโลกรัมชายนะคะวุฒิชัยมาสุค่ะ
เจ้าของเหรียญทองสามสมัยเจอกับกริส ซิมันกันซองนะคะนักชกจากอินโดนีเซียค่ะ
เอาชนะไปอย่างเอกฉันห้าต่อศูนย์เสียงนะคะ
ซึ่งทั้งชัดชัยเดชาแล้วก็วุฒิชัยนะคะจะขึ้นชิงเหรียญทองวันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคมนี้ค่ะ
ไปดูที่การแข่งขันเปตองในรอบชิงชนะเลิศกันบ้างนะคะ
เริ่มกันที่ประเภทคู่หญิงค่ะพันธิพาวงชูเวศแล้วก็นันทวันเฟื่องสนิท
สองสาวคู่แชมป์โลกปี สองพันสิบเก้า ของไทยพบกับสาวลาวนะคะ
อาลีแสงจันเพศกับเพศสมรพันธลีปรากฏว่าเป็นสาวไทยที่แม่นยำกว่าค่ะ
เอาชนะไปได้ สิบสามต่อแปด คว้าเหรียญทองไปครองค่ะ
ส่วนในประเภทชายคู่ไม่น้อยหน้านะคะสารวุฒิศรีบุญเพ็งค่ะ
จับคู่มากับธนากรสังแก้วอดีตคู่รองแชมป์โลกปี สองพันสิบเจ็ด ของไทย
เอาชนะศกจันมินแล้วก็เนียมโบราคู่ของกัมพูชาไป สิบสามต่อห้า คว้าเหรียญทองได้สำเร็จค่ะ
สรุปผลงานของทีมเปตองไทยในซีเกมส์ครั้งนี้นะคะ
คว้าไปได้สองเหรียญทองและอีกหนึ่งเหรียญเงินจากประเภททีมชายค่ะ
ต่อกันที่ความพร้อมรักบี้หญิงเจ็ดคนของไทยนะคะ

ภายหลังการฝึกซ้อมนะคะกัปตันทีมวัยสามสิบสามปีปิยมาศชมพูมีค่ะ
ก็เปิดเผยถึงความพร้อมก่อนลงสนามนัดแรกในวันนี้นะคะ
ว่ามั่นใจว่าจะพาทีมทะลุเข้าไปชิงเหรียญทองได้อย่างแน่นอน
ซึ่งคู่แข่งสำคัญก็น่าจะเป็นสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียค่ะ
ซึ่งจะแข่งขันแบบพบกันหมดหกทีมนะคะ
เอาทีมอันดับที่หนึ่งและสองไปชิงเหรียญทองกันค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนะคะทีมรักบี้หญิงเจ็ดคนของไทยค่ะ
ถือเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนและก็เป็นอันดับที่สี่ของเอเชียนะคะ
แต่ว่าเพิ่งจะอกหักจากรอบคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบ เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาค่ะ
สรุปเหรียญทองนะตอนนี้นะคะฟิลิปปินส์ยังคงนำเป็นเจ้าเหรียญทองอยู่มีเจ็ดสิบเอ็ดเหรียญทองนะคะ
ตามมาด้วยอินโดนีเซียสี่สิบเหรียญทองเวียดนามสามสิบแปดเหรียญทอง
ขณะที่ไทยค่ะยังอยู่อันดับที่หกนะคะแต่จำนวนเหรียญทองขยับมาเป็น ยี่สิบสาม เหรียญทองแล้วค่ะ
โดยเมื่อวานนี้ที่เพิ่มมาได้ หก เหรียญทองของทัพนักกีฬาไทยนะคะ มาจากวอลเลย์บอลชายหาดทีมหญิง หนึ่ง เหรียญทอง
ตองสองเหรียญทองเรือแคนนูหนึ่งเหรียญทองแล้วก็ยูโดสองเหรียญทองค่ะ